ทำให้คุณปอทฤษฎีเนี่ยเป็นที่ประจักษ์นะครับ
แก่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในวงการบันเทิงทุกๆ คน
การจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับของพระเอกหนุ่มในครั้งนี้นะครับ
ก็เลยช็อกความรู้สึกคนในวงการแล้วก็แน่นอนฮะ
ร่วมการแสดงความเสียใจกันพอสมควร
คนบันเทิงจำนวนมากนะครับร่วมไว้อะไรต่อพระเอกหนุ่มนะครับ
บอกเล่าความทรงจำดีๆที่มีต่อพระเอกนิสัยดีคนนี้นั่นเองครับ

เธอคนนี้กำลังมีผลงานกับพระเอกหนุ่มนะฮะออกอากาศอยู่เลย

ด้วยการโพสต์ภาพประกาศจากทีมแพทย์
แล้วก็ชื่นชมว่าคุณปอเข้มแข็งที่สุด
ทั้งแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวสหวงศ์นะครับ
ส่วนฟากนางเอกสาวที่เคยร่วมงานกันกับคุณปอทฤษฎีอย่างคุณชมพู่อารยา
ขอให้พี่ชายไปสู่สุคตินั่นเองนะครับ
เช่นเดียวกันกับผู้จัดละครคุณตู่ปิยวดี
ที่แสดงความไว้อาลัยด้วยข้อความเป็นภาษาอังกฤษบอกว่า
แปลว่าคุณจะอยู่ในความทรงจำตลอดไป
คล้ายกับนักแสดงสาวคือคุณเมปฏิดา
แสดงความเสียใจบอกว่าคุณปอจะอยู่ในใจของทุกคนตลอดไปเช่นกัน
ส่วนป้าแจ๋วยุทธนาครับภูมิกับละคร

ยินดีที่ได้ร่วมงานกับพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับ
แล้วก็ขอให้ปอไปสู่สุขติ
ส่วนนักแสดงสาวคุณพีคภัทรศยาที่โพสต์ข้อความระบุนะครับ
บอกว่ามีโอกาสได้ขึ้นไปที่ชั้นที่พระเอกหนุ่มรักษาตัว
แต่เสียใจที่ไม่ได้เข้าไปเยี่ยมแล้ว
และขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ครอบครัวสหวงษ์
คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีครับรุ่นพี่ในวงการ
ลงภาพพระเอกหนุ่มกอดลูกสาว
และก็บอกเล่าเรื่องราวประทับใจที่ครั้งหนึ่งเคยร่วมงานด้วยกัน
ทั้งยังรับปากว่าจะช่วยดูแลทายาทตัวน้อยของเขา
รวมไปถึงลงคลิปที่เล่าความประทับใจในการเป็นพระเอกติดดินของหนุ่มปอ

ก็ได้บรรยายถึงความดีงามของพระเอกหนุ่ม
ทั้งเรื่องของความมีน้ำใจมุกตลกที่เคยหยอกล้อเล่นกัน
แล้วก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะอยู่ในใจของทุกคนตลอดไป
มีเพื่อนร่วมเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงอีกมากมายหลายคนนะครับ
พร้อมกันส่งความลำลึกอาลัยนะครับถึงคุณทฤษฎีสหวงศ์
ไม่ว่าจะเป็นคุณหญิงรัฐา คุณมากกี้ราศี คุณมินพิชยา คุณเมพิชชนาธ
คุณใหม่ดาวิกา คุณขวัญอุสามณี คุณซีศิวัฒน์ คุณมิ้นท์ชาลิดา
คุณโกติเจริญพร คุณฟิล์มรัฐภูมิ คุณกระแตสุภศร
คุณใบเตยสุธีวัน คุณบี้สุกฤษฎิ์แล้วก็อีกมากมายนับ หนึ่งร้อย โพสต์เลยทีเดียว
ที่ขาดไม่ได้ก็คือเพื่อนซีนะครับอย่างนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีคุณทีนสราวุธ
โพสต์รูปถ่ายคู่กับพระเอกหนุ่มปอทฤษฎี
พร้อมข้อความแสดงถึงมิตรภาพที่มีให้แก่กัน
แล้วก็เชื่อมั่นมากว่าคุณงามความดีที่พระเอกรุ่นน้องทำไว้
เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่จะเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นนี้
และคนรุ่นต่อไปปฏิบัติตาม แล้วก็เชื่อว่าถ้าชาติหน้ามีจริง

แล้วก็คุณอ้ำพัชราภาซุปตาก็มีการโพสต์ภาพถึงคุณปอเหมือนกันนะคะ
บอกว่าปอจะอยู่ในใจของพวกเราทุกคนเสมอค่ะ
แอดปอทิศนะคะ ก็มีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ภาพล่าสุด
ซึ่งก็โพสต์ไว้เมื่อ ห้า สัปดาห์ที่แล้ว
น่าจะเป็นครอบครัวสาวงคุณโบแวนด้าเป็นคนโพสต์ไว้ให้นะคะ
ก็มีแฟนคลับไปคอมเมนต์กว่า สองหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบสอง คอมเมนต์เลยล่ะค่ะ